ไปดูเรื่องของงูที่มาจริง
ที่มาเนี่ยอนาคอนด้าแล้ว
โอ้โหใหญ่มาก

บอกเลยนะถ้าคุณได้เห็นข้างในแล้วก็

มันซุกอยู่ในท่อนี้แบบอัดแน่นเต็มท่อครับ

นี่ครับเหตุมันเกิดอยู่ตรงบริเวณภายในซอยคลองหลวงแปดสิบ
ตำบลคลองหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี

สามสอง อ๋อ เลขไทยรัฐเลยล่ะ
ครับ นี่นี่ เอา ออกมา แล้ว
ออกมาแล้วค่อยเคลียร์ออกมาตัวเบลอเลย
คือคนที่เจอก็คือนายวสันศรีมูลอายุสามสิบปี
เป็นคนขับรถแบ็คโฮเล่าว่าเขาได้รับจ้างมาให้ปรับหน้าดิน

เพราะว่ามีงูตัวใหญ่แอบอยู่ในท่องานนี้
ยกหูโทรศัพท์โทรไปตามเจ้าหน้าที่ด่วนเลย

เขาก็ใช้ความชำนาญนะครับ
ในการที่จะลากเจ้างูเหลือมตัวนี้ออกมา

โหใหญ่มาก

แล้วเนี่ยในช่วงที่เขาเอามือจับที่หัวนะ

ต้องช่วยกันคลายออกมาแบบนี้

ที่มันห่างไกลจากตรงนี้นะ
ไม่ใช่บอกว่าเออข้างมีพุ่มไม้พอดีไปปล่อย
จะบ้าแล้วเอาไปให้มันไกลกว่านี้นิดนึง

ฝนตกทีไรเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องคิดอยู่เสมอ
ว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอมันจะออกมา
แล้วมันจะมาตรงไหนมันจะอยู่ยังไง
อะไรอย่างนี้นะขนลุกมากเลยคุณ